มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีเจ้าหนี้โหดบุกไปทวงหนี้สาวพีอาร์ของสนามฟุตบอลย่าเทียมที่ขอนแก่นกระชากผมออกมาตบ
เอาปืนบีบีกันตีหน้าจนเลือดอาบแล้วก็บังคับให้ก้มกราบเท้า
แต่ตำรวจท้องที่ปรับไปแค่หนึ่งพันบาทข้อหาทำร้ายร่างกาย
สรุปแล้วถือว่าเป็นการทำงานที่บกพร่องในหน้าที่
แต่ผู้เสียหายบาดเจ็บขนาดนั้นเขาไม่ยอมนะฮะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ตำรวจตามจับกลุ่มเจ้าหนี้โหดคนนี้ได้ถึงคอนโดในกรุงเทพมหานคร
ไปดูภาพกระดาษที่จับกลุ่มได้ครับ

เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
นำหมายสารของจังหวัดขอนแก่นไปจับกลุ่มนายธเนศเปล่งขำ

เสียแพร่อายุสี่สิบสองปี
เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
จับได้ที่คอนโดย่านห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน

มีภาพมีคลิปที่เขาไปทำร้ายร่างกายของลูกหนี้

เป็น พี อาร์ ของสนามฟุตบอลย่าเทียมที่ขอนแก่น นะกระชากผมออกมาลากตัวมาที่ลานจอดรถข้างๆสนามฟุตบอล ครับ

เขาเห็นเหตุการณ์แต่กว่าจะเห็นก็น่วมไปแล้วนะฮะ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือแล้วคุมตัวสี่แพร่
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นพร้อมกับบีบีกัน
แต่พนักงานสอบสวนสพขอนแก่นปรับไป หนึ่งพัน บาท
ข้อหาขู่เข็นทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว
ข้อหาอื่นไม่สืบสวนใดแล้วปล่อยตัวเสียแพร่กลับไป
แต่ปล่อยให้คนโดนซ้อมเนี่ยสาหัสขนาดนั้นนะครับ
ต่อมาตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำหญิงสาวผู้เสียหาย
รวบรวมหลักฐานอนุมัติขอสารออกหมายจับเสียแพร่ในสามข้อหาคือหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ทวงหนี้ลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง
คำถามคือทำไมตำรวจสภขอนแก่นไม่สืบสวนอะไรเลย

จริงแล้วเสียแพรนัดตำรวจจะมอบตัววันนี้

สืบสวนจนรู้ว่าอยู่ในกรุงเทพก็เลยตามไปจับกลุ่ม
นอกจากนี้พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่น
ตรวจสอบการทำงานของตำรวจที่เข้าเวรในวันนั้น
พบว่าร้อยตำรวจเอกธนบดีลาบยิ่งยงรองสวัสดิ์ปราบปราม
และร้อยตำรวจเอกพิทักษ์ภูลพุทธารองสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
กพร่องไม่รอบครอบในการแจ้งข้อหาเพียงเท่านั้น
ก็เลยย้ายตำรวจสองนายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น สามสิบ วัน
เพราะหลังเกิดเหตุแจ้งข้อหาไปข้อหาเดียวแล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วปล่อยตัวไป
ไม่ตรวจสอบรายละเอียดไม่สอบสวนเชิงลึกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ไม่มีการตรวจสอบสอบปากคำคู่กรณีด้วยนะครับขณะที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวสี่แพร
หลังจากที่ไปจับกลุ่มที่คอนโดในกรุงเทพใช่ไหมฮะก็คุมตัวส่งต่อไปยังสพเมืองขอนแก่น
เพราะเป็นท้องที่เกิดเหตุช่วงค่ำของเมื่อวานนะฮะนักข่าวก็บอกว่า
ทางด้านของเสียแพร่เนี่ยเดินทางไปมีการหิ้วถุงยาถุงใหญ่
ทราบว่าเสียแพร่เนี่ยเคยเป็นไกด์นำเที่ยวในหลายประเทศ
แต่มาเจอผลกระทบของโควิดสิบเก้าระบาดก็เลยตกงาน
อยู่บ้านเฉยอยู่ไปอยู่มาเล่นเฟซบุ๊กพูดคุยกันไปทักคนนั้นคนนี้ไป
ก็เลยบุกไปทวงหนี้แล้วบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายตามที่ปรากฏในคลิป
แล้วก็ยังไม่มีการคืนเงินกันแต่ว่าอย่างที่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็โดนโกง
เพราะว่ากู้ไปเล่นแชร์แล้วถูกแชร์เขาโกงก็เลยยังไม่มีเงินแต่ไม่ได้หนีนะฮะ
ทำงานหาเงินอยู่แต่ภาพที่ปรากฏคือเหยียบหัวเลยแบบนี้นะครับ
สุดท้ายพนักงานสอบสวนก็เลยสอบปากคำช่วงกลางดึกทั้งคืนจนเสร็จ
แล้วก็เตรียมนำตัวเสียแพร่ส่งฝากขังต่อสารผลัดแรกในเช้าวันนี้ครับ